จันทบุรีนะคะผู้หญิงท่านหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีบอกว่า
เซ็งสวยซ้ำซ้อนมากเลยค่ะ
กระต่ายไว้ในบ้านตัวเองแท้
หมาสองตัวของเพื่อนบ้านเข้ามา
เข้ามาในบ้านแล้วก็ กัด กระต่ายกัด กระต่าย

ทีนี้ตั้งใจจะไปเจรจาเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายกับเจ้าของหมา
รู้ไหมคะเจ้าของหมาซึ่งเป็นตำรวจตอบกลับมาว่ายังไง

ถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาแต่

เหรียญมีสองด้านเพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็มีสองมุมเหมือนกัน

นี่หมาของตำรวจเข้ามาในบ้านของผู้หญิงท่านนี้แล้วค่ะ
อ๋อนี่รุมกัดกระต่าย รุมกัดกระต่าย

อันนี้เห็นฝั่งนี้กับตา

ทีนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เลยค่ะพอมันเป็นเรื่องแบบนี้เนี่ยนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตัวเมืองจันทบุรีไปพบกับเจ้าของกระต่าย
ชื่อว่าคุณสุพัตราทองนพคุณอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาเล่าบอกว่าเลี้ยงกระต่ายพันธอลแลนดลอปนะคะจำนวนหนึ่งตัวไว้ในบ้าน
ช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยมีญาติแล้วก็เด็กนอนอยู่ในบ้านโอ้ยดีนะ
หมามันไม่เข้าไปกัดเด็กนะคะแต่ว่ากัดกระต่ายตายนะคะ
คุณสุพัตราบอกแบบนี้นะคะ คือตอนนั้นเนี่ยไม่รู้เลยนะคะ
หมาที่เพื่อนบ้านเลี้ยงไว้เข้ามากัดกระต่ายของตัวเองถึงในรั้ว
กระทั่งเวลาต่อมาเนี่ยเดินตามหากระต่าย
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
รู้ไหมคะคุณสุพัตรามารู้ได้ยังไงว่ากระต่ายของตัวเองเนี่ย
โดนหมากัดตาย ไปเปิดกล้องวงจรปิด ดู เออเอออ๋อเนี่ยเห็น อย่างที่เราเห็นเนี่ยเนาะ ยังไงฮะ
ซากก็ไม่ได้เจอค่ะซากกระต่ายของตัวเองก็ไม่ได้เจอค่ะ
เปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านของตัวเองดูถึงรู้ว่าเอ้า
หมาของเพื่อนบ้านสองตัวบุกเข้ามาถึงบ้าน
มากัดกระต่ายที่ตัวเองเลี้ยงแล้วก็รักมากเนี่ยตายเลยนะคะ
แล้วเจ้าของหมาเขาไม่มาบอกเหรอว่าหมาเขามากัดเข้ามากัดกระต่ายของเธอตาย
นี่เจ้าของหมาเห็นไหมคะ ภาพซ้ายค่ะ
เอาซากกระต่ายไปทิ้งในถังขยะนะคะ
ทีนี้คุณสุพัตราทำไงต่ออ่าพอเปิดกล้องวงจรปิด
รู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของหมาก็คือเป็นตำรวจบ้านอยู่ใกล้กัน
ก็เลยไปคุยกับเนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
ไปคุยได้รับคำตอบเธอบอกว่าโหเซ็งซ้ำซ้อนเลยอะ
เจ้าของหมาตอบกลับมาบอกว่า ถ้าอยากได้เรื่องของค่าเสียหาย
ให้ไปฟ้องร้องเอาเอง เป็นคดีทางแพ่งไปซะงั้นนะคะ อืม

ทำไมถึงแบบปล่อยให้หมาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเขาก็ตามนั้นเลยตามตามที่เราไปเลย

น้องคนนี้ใจกว้างใจดีมากนะ

จริงลึกไม่ได้อยากได้เรื่องของเงินหรือว่าการชดใช้ค่าเสียหายต่างนะคะ
อยากได้คำเดียวจากปากเจ้าของหมาคือ
แค่ขอโทษมาก็พอ คำขอโทษเท่านั้นค่ะแต่คุณสุภัตราบอกว่าก็ไม่มีไง
ก็ไม่เห็นถึงความตั้งใจและความจริงใจไงนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคุณผู้ชม
เหรียญมีสองด้านเราเป็นสื่อมวลชนต้องนำเสนอสองฝ่าย
ถามเจ้าของหมากันหน่อยนะคะ
ทีมข่าวเดินทางไปที่สพเมืองจันทบุรีนี่ค่ะ
ไปตามหาตำรวจเจ้าของหมานะคะ
เป็นดาบตำรวจวิรชาติโสมาศรีค่ะ
เป็นพบหมู่งานสืบสวนอยู่ที่โรงพักเมืองจันทบุรีนะคะ
เขาโชว์หลักฐานที่มีการพูดคุยกับเจ้าของกระต่ายให้ดูนะคะ
บอกว่านี่ไงก็มีการนี่ไง
มีการส่งเลขที่บัญชีธนาคาร
เพื่อให้โอนเงินกลับไปชดใช้ค่าเสียหายให้

ถ้าเกิดดูตามหลักฐานโอนไหมคะ โอนใช่ไหม?

ค่ะดาบตำรวจวิรชาติบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีการตกลงที่จะชดใช้ค่าเสียหายกันแล้ว
แล้วก็พูดจาตกลงจบได้ด้วยดี
แต่หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง
ผมไม่โอเค แล้วผมจะฟ้องกลับด้วย

ดาบตำรวจวิรชาติบอกว่าตกลงกันแล้วเรื่องของค่าเสียหายต่าง

ฝ่ายเจ้าของกระต่ายค่ะ
ไปโพสต์เรื่องราวไปโพสต์คลิป
ทำให้ตัวเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้ถูกเกลียดชัง
คือบางคนรับข่าวฝ่ายเดียวไงนึกออกไหม
ข่าวสารรับฝั่งเดียวไง เออไม่ได้ฟังตัวเขาชี้แจงไงก็อาจจะเข้าใจผิด
เขาบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

มีการคุยกันแล้วตกลงกันแล้วว่าจะชดใช้ค่าเสียหาย
ซึ่งก็เขาก็ส่งหมายเลขบัญชีมา
มันก็บ่งบอกแล้วว่าคือเราคุยกันแล้วตกลงกันแล้วจบแล้ว
โพสต์ลงสื่อออนไลน์

ฟังความข้างเดียวแล้วก็แชร์ไปเพื่อ เอามันหรือสะใจ
มันก็ทำให้เกิดความเสียหายกับคนอื่นก็หมายถึงผม
มันยังไงล่ะทีนี้มันยังไงเนี่ย
คือพอมาฟังตำรวจก็เข้าใจในมุมตำรวจ
ทีนี้เอาไงต่อคุณสุพัตราเจ้าของกระต่าย
เรากลับไปถามคุณสุพัตราอีกรอบนึง
เขาบอกว่าอ้าวก็คุณเนี่ยส่งเลขที่บัญชีไปให้กับตำรวจเจ้าของหมาแล้วว่าเดี๋ยวจะโอนเรื่องของค่า
ชดใช้ต่างๆเออตกลงกันแล้วนี่ รู้ไหมคะ ตกลงกันแล้วนี่
เราถามคุณสุพัตราเจ้าของกระต่ายอีกรอบหนึ่ง
คุณสุพัตราบอกว่าใช่ตกลงเรื่องของค่าเสียหายจริง เจ็ดพัน บาท
แต่อีกฝ่ายก็คือตำรวจเนี่ยต่อรองมาเหลือสามพัน
คือก็ไม่ได้โอนนะคะอีกสามพันที่คือบรรทัศน์สุดท้ายเนี่ย
ตกลงกันว่าสามพันเนี่ยตัวเลขกลมเนี่ย
ตำรวจก็ไม่ได้โอนนะคะแล้วก็เงียบหายไปเลย

รู้สึกได้ว่าเจ้าของกระต่ายเนี่ย
ตอนแรกเขาบอกว่าอะไรเขาไม่ได้ต้องการเงิน
ต้องการขอโทษแล้วขอโทษให้มันจริงใจ
ส่วนทางพี่ตำรวจก็ขอต่อรองราคา
จากเจ็ดพันเหลือเท่าไหร่นะสามพันเออโอ้จะจบยังไงล่ะเนี่ย
ทีนี้ฝั่งตำรวจเขาบอกว่าคุณไปโพสต์คลิป
แล้วก็โพสต์เรื่องราวแบบนี้ผมเสียหาย
ครับเออผมเตรียมดำเนินคดีกลับเลยนะคะ
ข้อหามินประมาทนะทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วบ้านใกล้กันพูดจาดีกันไหม
โอ้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวคุยได้คุยกันเถอะนะ
เราต้องอยู่กันอีกนะ ครับ จะเป็นเรื่องอื่นไป